เราตามกันต่อนะคะกรณีที่คนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์อีกคนหนึ่งซ้อนท้าย
ไปรัวยิงรถของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
คือเรื่องนี้พบชนออกมายอมรับแล้วล่ะว่าไม่น่าจะประสงค์ต่อชีวิต
น่าจะเป็นการข่มขู่มากกว่าเพราะดูลักษณะการยิงแล้วก็วิถีกระสุน
ก็รู้อยู่แล้วว่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้อยู่ในรถแต่ไปรัวยิงแบบนั้นลักษณะน่าจะข่มขู่
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
อดีตนายตำรวจนะคะก็เดินทางไปที่สน.บางรักท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ไปให้ปากคำกับตำรวจไม่ได้ไปมือเปล่าหอบเอกสารหลักฐานต่างไปด้วย
คือส่วนตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเชื่อมั่นลึกๆว่า สาเหตุที่โดนรัวยิงเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะว่าสมัยที่ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ท่านมีการไปเซ็นเอกสารยกเลิกโครงการสองโครงการ
ซึ่งเป็นโครงการที่มีมูลค่ามากถึง สองพัน ล้านบาท ถือว่าเป็นโครงการใหญ่
แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือรถตรวจการไฟฟ้าอัจฉริยะ
นี่แหละค่ะบิ๊กโจ๊กเซ็นยกเลิกถามว่าเซ็นยกเลิกทำไม
เพราะหนึ่งไปตรวจสอบแล้วพบว่าโครงการล่าช้าไม่ได้ตรงตามที่ตกลงกันไว้
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าผิดสัญญาสองไปตรวจสอบเพิ่มเติมเชิงลึก
ปรากฏว่าโครงการมันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลคือลักษณะเหมือนทุจริต
แล้วตอนนี้อยู่ในชั้นของปปชคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
แล้วปปชก็เตรียมที่จะเรียกตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปสอบในฐานะพยาน
แต่ยังไม่ได้มีการระบุว่าวันไหนเมื่อไหร่อย่างไร
ตอนนี้ขั้นตอนต่างอยู่ในชั้นของปปชบิ๊กโจ๊กก็เลยเชื่อว่าลึกเนี่ย
มีประเด็นที่น่าสนใจบอกว่าคนวงในน่าจะรู้ว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการที่ตัวเองถูกลอบยิงในครั้งนี้
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่ได้สร้างสถานการณ์
บิ๊กโจ๊กโยงไปเมื่อสองปีก่อนจำได้ไหม
นักข่าวสายตำรวจนักข่าวอาวุโสโดนลักษณะเหมือนกันเลยถล่มยิงรถ
โจ๊กบอกว่าตอนนั้นทุกคนก็รู้ว่าเป็นฝีมือใคร
จนถึงตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ที่ไปถล่มยิงนักข่าว
แต่แต่จริงแล้วฝีมือตำรวจมีแต่ตามจับกลุ่มตัวไม่ได้
เพราะคนที่สั่งการเป็นคนที่มีอิทธิพลแล้วก็เป็นคนมีอำนาจลักษณะคล้ายของตัวเอง
ทีนี้บิ๊กโจ๊กพูดอีกสองอีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจ
มีการส่งสัญญาณไปที่เบอร์หนึ่งย่านปฐุมวัน
พบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
โจ๊กบอกว่าถ้าผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รับรองว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปแล้ว
ผมโดนยิงนับมาแล้วสามวันคดีไม่มีความคืบหน้า
ไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมถ้าผมเป็นผบตร.
ผมจะออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วเราก็ตรวจสอบว่าเอ๊ะบิ๊กแป๊ะไปไหนอะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาเบอร์หนึ่งของปฐุมวันเนี่ยนะคะ
ไปไหนปรากฏว่าเซ็นหนังสือลาพักร้อน
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มกรา อุ้ยยาวนะ
ลาพักร้อนคุณผู้ชมฟังเสียงบิ๊กโจ๊กหน่อยค่ะ
ผมไม่ระบุแล้วกันแต่ว่า
เอ่อคืออย่างนี้เหมือนนักข่าว

ต้องรู้ว่าใครยิงนะครับ

ตำรวจต้องรู้ว่าใครยิงรถผมในการ

ผมเป็นนะครับต้องไปดูดูราย

นะเออเพราะว่าวันนี้คนที่ก่อเหตุนี้ได้
มูลเหตุจูงใจก็คือต้องเสียประโยชน์นะครับ

โจ๊กพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพานท่านดำเนินการในฐานะตอนนั้นเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง
แต่ภาคประชาชนเนี่ยทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดก็ไปร้องเหมือนกันก่อนหน้านี้
แล้วเมื่อวานที่ผ่านมาทั้งสองท่านมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหล่าเพชร

เนื้อหาเขียนแบบนี้ค่ะบอกว่ายิงสนั่นกลางกรุงไม่รู้หมายเอาชีวิต
หรือต้องการแค่ข่มขู่แต่ที่แน่ๆทราบมาว่า
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
โครงการรถไฟฟ้าอัจฉริยะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปในทิศทางเดียวกันว่าเกิดการข่มขู่จากผู้มีอำนาจนะคะ
ส่วนปปชเองบอกว่าเดี๋ยวก็จะลงพื้นที่นะคะไปตรวจสอบโครงการนี้แหละเพิ่มเติม
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการตั้งชุดคณะอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวน